คุณผู้ชมคะที่ปราจีนบุรีค่ะตำรวจเขาไปบุกจับชาวบ้านที่ลักลอบเล่นการพนัน
ก็ต้องนำตัวไปโรงพักใช่ไหมคะแต่มีนักพนันคนนึง
เธอเป็นสาวท้องแก่ใกล้คลอด อั้นไม่ไหวแล้วคลอดที่โรงพักเลยค่ะ อืม
ตอนนี้เด็กคลอดที่ โรงพยาบาลเอ้ยที่โรงพักบ้านสร้างนะครับ
พยาบาลกำลังช่วยเหลืออยู่นะครับ หน้าห้องน้ำ
สพบ้านสร้างปราจีนบุรีค่ะ มีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลบ้านสร้างมาช่วยนะคะ
ผู้หญิงคนนี้อายุยี่สิบแปดปีตอนที่พยาบาลไปถึงคือ
หัวของทารกโผล่ออกมาแล้วสายรกพันที่คอ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องระมัดระวังนะคะแต่ใช้เวลาห้านาที
นำตัวทารกเพศชายออกมาได้สำเร็จปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกค่ะ โอ้โห
หน้าห้องน้ำโรงพักอะค่ะก็ต้องรีบพาทั้งแม่ทั้งลูกไปโรงพยาบาลนะคะ
โรงพยาบาลบ้านสร้าง ผู้กำกับการสภบ้านสร้างค่ะ
บอกว่าก่อนหน้านี้ตำรวจได้รับแจ้งว่าชาวบ้านเขาลักลอบเล่นการพนัน
ที่ศาลาประชาคมหมู่หนึ่งอยู่หลังโรงพักเลย ทีนี้นำกำลังไปจับ
เล่นกันหลังโรงพัก หลังโรงพักค่ะพี่อุ๋ย
นำกำลังไปจับรวบนักพนันมาได้สักหกเจ็ดคนนะคะ
แต่หนึ่งในนั้นเป็นผู้หญิงท้องแบบท้องแก่เธอบอกขอเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหม
เข้าห้องน้ำไปแป๊บเดียวได้ยินเสียงเธอตะโกนออกมาว่า
หัวลูกโผล่ออกมาแล้วโผล่ออกมาแล้ว ตำรวจตกใจรีบพาตัวเธอออกมาจากห้องน้ำ
และประสานทางโรงพยาบาลให้ส่งพยาบาลและเจ้าหน้าที่มาช่วยค่ะ
เป็นเด็กผู้ชายแต่ว่า คลอดเองไม่ได้เนื่องจากว่าลกเนี่ยพันคออยู่
ถ้าถ้าปล่อยไว้ไม่มีใครช่วยเนี่ยเด็กจะไม่รอดนะครับ
ตอนที่คลอดออกมาเนี่ยเห็นพยาบาลขานเวลาว่า อ่า
สิบห้านาฬิกาสี่สิบเอ็ดวินาที ขอบคุณท่านผู้กำกับสภ.บ้านสร้างนะคะ
แต่หลังจากนั้นก็ต้องมารับทราบข้อกล่าวหานะ
เพราะว่าจะต้องเอาเวลาไปดูลูกนะคะปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ

นี่นะคะช่วงที่เจ้าหน้าที่ไปช่วย